แค่บนหลังคนเอว อันบอก พ่อก็ดู
ต่อข้อพับเนาะ เจ้า ก็ได้ค่ะ ต่อข้อพับ คือติดเชื้อลงปอดเนี่ย

สาเภา ภาษาเภา ครับ
เข้าแม่ ก็เป็น

ไปห้องน้ำมาไหนห้องครับ

นอกนอกอ่าดีดีดี อ่า
ได้เนาะเดี๋ยวต้องจัดการเนาะ

แบบโบราณ แบบโบราณ

พระเจ้าข้าว
มาละฮัสกอฮัสกอขายขาย
พระเจ้าข้าว

ของ
พระเจ้าข้าว
โควิดเนี่ย เช่น

ค่าเจ้าเงินมาได้เลยนะคะ

ไปมา
เสกคือใคร

ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์ของเราจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายแพทย์

อุ่นๆนะ สบาย

พระเจ้าข้าว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว